ปกติเป็นคนค่อนข้างระวังเรื่องการทานอาหารอยู่แล้วใช่

มันก็ส่วนหนึ่งเป็นจากกรรมพันธุ์ของเรา
ซึ่งเป็นคนที่อาจจะมีการสร้าง คอเลสเตอรอลสูงกว่าคนอื่นอ๋อ
หรือระบบการกำจัดคอเลสเตอรอลในเลือดเนี่ยไม่ดีเท่าคนอื่น
ซึ่งวันนี้นะครับเราจะออกกำลังกาย Air Bike
มี คนชอบใจมีคนชอบใจ สุดยอดเป็นไงบ้างคะขมิ้น ขมิ้นเป็นไงบ้างคะ ซิก แพคแบบ โอ้ยพี่

เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง